รื่องนี้กันดีกว่าผมอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยว
เพราะสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ
ไปเปิดโลกจินตนาการกันหน่อย
และจะได้ว่าเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า อันซีน
ที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยนะครับ
ลองไปเที่ยวกันดูซึ่งจะเป็นที่ไหนอะไรยังไง
ติดตามกันเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า

การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.
ครับเขาได้คัดเลือก ยี่สิบห้า สถานที่ท่องเที่ยวใหม่
นี่แล้วหนึ่งในนั้นมีอะไร

แห่งสวนนงนุษย์พัทยาชนบุรี

คุณกัมพลตันสัจจาประธานสวนนงนุษย์พัทยา

นอกจากจะมีสวนที่สวยนะฮะ
มากกว่าสี่สิบสวนแล้ว
ที่แบบว่าเป็นไฮไลท์เลยนะซึ่งที่ผ่านมาสวนนงนุษย์เขาสร้างโซน
นี่เขาเพาะพันธุ์ขึ้นมาเหรอ หมายถึงสร้างขึ้นมา ไม่ใช่สิ
จำลองขึ้นมา สร้างขึ้นมาอีกจำลองขึ้นมาอีกเพิ่มอีกถึง
สี่สิบเอ็ด ตัว สามสิบ ชนิดอะทำให้ปัจจุบันคุณรู้ไหมว่า
เก้าร้อยตัว สามร้อยยี่สิบชนิดสายพันธุ์ โอ้เยอะมาก
นี่ฮะเป็นการรณรงค์การท่องเที่ยวเนาะลองไปเที่ยวกันดูฮะ
น้องหนูนะบางทีเขาอาจจะแบบก่อนไปเปิดเทอมก็ได้นะ
บางคนยังไม่เปิดเทอมไงพาไปดูธรรมชงธรรมชาติ
พาไปดูสวนทรงสวนสัตว์และยิ่งได้เห็นจุดที่เป็น
โอ้โห ข้างหลังอะข้างหลัง มีหมู สิงโต
เอางี้ละกันคุณลองไปกันดูนะถ้ามีโอกาสลองไปเที่ยวที่นี่
ผมว่าเป็นสถานที่ที่แนะนำอยากให้ไปแล้วเขามีโปรโมชั่นดี
ใครที่ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าครบสองเข็ม
สามารถเที่ยวชมสวนนงนุษย์พัทยาได้ฟรี ฟรีเลย
ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดตุลาคมนี้ไปเที่ยวกันเยอะนะครับ
ไปเที่ยวกันได้วางแผนการท่องเที่ยวกันได้ล่ะช่วงนี้นะคะยังไงเดินทางก็
ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะคะ มีเวลาแวะเวียนไปเที่ยวกัน